เกิดขึ้นในบ้านเช่าหลังหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
ขอโทษขอโพยนะครับคือแบบเหมือนกับว่าโอ้โหผิด
ไปแล้วมันเป็นรักเปื้อนเลือดจริงนะคือเขา
ทะเลาะกันก่อนทะเลาะกันอีท่าไหนก็ไม่รู้สามีโมโหมากหยิบมีดขึ้นมา เหมือนกับว่าจะปักขาภรรยาหรือว่ายังไงหรือจะปักไปที่ตัวก็ไม่รู้ภรรยาอาจจะตกใจตกใจจะยกขาหลบคือไม่พ้นฮะไอ้มีดเนี่ยมัน
ฝ่ายภรรยาที่เป็นคนเจ็บรีบบอกเจ้าหน้าที่เลย

นี่สามีก็กอดประคองเลย

แล้วก็บอกว่าผมเองนี่แหละที่เป็นคนแทงภรรยา

ก็ไม่ควรจะทะเลาะกันถึงขั้นแทงกันไหมล่ะคะ
จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามอะ

ทะเลาะกันแล้วหยิบอาวุธขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องทุกทีนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่คนแทงฝ่ายสามีเขาก็นี่ฮะ
เขาก็กอดภรรยาเขาไม่ห่างเลยนะ
ภรรยาก็เหมือนกับเอาเข้าอกเข้าใจ
พร้อมให้อภัยสามีไม่เอาเรื่อง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
เป็นบ้านเช่าในซอยวัดบุญสัมพันธ์ห้าในพื้นที่หนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี

กู้ภัยเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงบาดเจ็บที่บ้านหลังนี้

คนเจ็บชื่อนางสาวสุภาพรอายุ๓๒
มีดปลายแหลมถูกแทงเข้าที่ ต้นขาซ้าย
คือปลายมีดเนี่ยมันหักคาต้นขาเลยนะฮะ

นี่ระหว่างมาช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ย

ซึ่งก็คือคนแทงแบบเฝ้าไม่ห่างเลย

คอยกอดคอยปลอบภรรยา

ส่งโรงพยาบาล คือนายนรงค์เนี่ยบอกว่าผมนี่เป็นคนแทงภรรยาเอง
ก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ผมเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเมียจะปันใจให้ชายอื่น

มีดปักเข้าต้นขาเนี่ยโอ้โห

คาใจอะพี่คือพี่มันคืออะไร คือผมไม่เข้าใจ

มีครับ ดื่มเหล้าไปไหม

แต่คือมันชอบยั่วประสาทผมไม่รู้

อืม อ้าว
นี่ฮะคือทางภรรยาก็ยืนยันนะครับว่า
ไม่เอาเรื่องสามีนะค่ะแต่ในทางคดีเนี่ย

ฝ่ายคนเจ็บออกจากโรงพยาบาลก่อน
วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ฝั่งของสามีนี่วันนี้ไปทำงานนะฮะ
เพราะว่าต้องหาเงินมาเป็นค่ารักษาภรรยาด้วยอยู่ที่โรงพยาบาล
ภรรยาก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
พี่สะพ้ายนะอยู่ที่บ้านหลังนี้
พี่สะพ้ายของของนายนรงนะคนก่อเหตุนะครับ
บอกว่าที่บ้านเนี่ยอยู่กันหลายคนนะเนี่ยที่เกิดเหตุอยู่ด้านในเนี่ยนี่นะครับ
คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
พี่สะพ้ายบอกว่าที่บ้านเนี่ยอยู่กันเจ็ดคนนะคือตัวเธอกับสามีมีลูกอีกสองคน
แล้วก็นรงเดชกับภรรยาของเขาอีกคนนึงเป็นพี่ชายของฝั่งสามี
ก็เช่าบ้านอยู่ที่นี่กันสี่ห้าเดือนแล้ว
คือปกติในคู่ของนรงเดชกับภรรยาเนี่ยพี่สะพ้ายบอกว่าเขาจะทะเลาะกันบ่อย
ก็ตามสามีภรรยาตามภาษา
คือเมื่อคืนนี้เนี่ยมันเป็นเหตุทะเลาะกันแล้วมันมีเรื่องมีราวรุนแรงที่สุด
แต่เท่าที่รู้ก็คือนรงเดชเนี่ยเขาหยิบมีดขึ้นมา
เขาตั้งใจจะแทงขู่ภรรยาจะแทงใส่ที่นอน
จังหวะนั้นฝ่ายหญิงเองก็เห็นสามีหยิบมีดขึ้นมาแล้วทำท่าจะแทง
ก็คงจะตกใจ ก็ยกขาขึ้นไอ้จังหวะยกขาขึ้น
ส่วนตัวสามีก็จะแทงใส่ที่นอน มันมาเจอกันพอดีฮะ
มีดเลยปักเข้าต้นขาตรงเนี้ย นี่ฮะแต่เขายืนยันว่าเขาปรับความเข้าใจกันนะ

สาวเขา ก่อนออกจากโรงพยาบาล
เขาตกใจก็เลยยกขาขึ้น
คือพี่เข้าใจลองนึกภาพนะก็คือเขานอนตะแคง
นอนตะแคงแล้วก็คือเขาจะเอามีดแทง
แล้วด้วยความที่ว่าเขาตกใจเขาก็อาจจะยกหัวเข่าอะค่ะขึ้น

เขาไม่ได้ตั้งใจเรียกน้าเรียกรถสว่างให้หน่อย
พาพาเขาไปโรงพยาบาลหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทางตำรวจก็ได้มาสอบถามทางเราว่า

ก็มีเพื่อนบ้านที่อยู่ในระแวกบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เมื่อคืนนี้ฝั่งสามีเขาก็ไปซื้อเหล้าขาวมาขวดหนึ่ง จากร้านแถวบ้านนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าพอเข้าไปในบ้านแล้วเป็นยังไงกันบ้างอะอยู่ดีก็ร้องโอดโอยกันก็เลยเนี่ยฮะ
แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือกัน
ก็คือเวลาเมาเนี่ยเขาก็ชอบตีกันนะนะ
ทั้งพ่อเขาทั้ง คนในบ้านห้าม ทุกครั้ง
ห้าม ก็ไม่รุนแรง เท่าไหร่
มาครั้งนี้ไอ้ผมก็หลับอยู่
มาได้ข่าวเช้าว่ารุนแรงกว่าครั้งก่อนเยอะ
เวลาไม่เมาเขาก็รักกันเวลาเมาทำไมต้องทะเลาะกัน
เราก็ไม่เข้าใจเราก็ไม่ไปก้าวไก่ถามว่า
ชีวิตทำไมถึงอยู่อย่างนี้อยู่ได้ยังไง
มองมองแล้วนะถ้าผู้ชายไม่เมาแลดูสุขุมเรียบร้อยนะ

อีตอนเมาเขาเมาอยู่ที่บ้านเถียงโว้วโวยวาย
ก็ไม่รู้ว่าใครจะเริ่มก่อนใครใครจะมีนิสัยร้ายแรงกว่ากัน
อ้าวนี่อย่างที่ลุงแกบอกเวลาไม่เมาก็ดูสุขุมเรียบร้อยดีเลย
ฝ่ายผู้ชายนะฮะผมว่าถ้าจะขอโทษเมียแบบให้ดีที่สุดเลยนะ
บอกเมียไปเลยว่าจากนี้ไปจะไม่ดื่มเหล้าแล้ว
อันนี้ดีที่สุดเลยใช่ไหมเมียก็แบบไม่ติดใจอยู่แล้วไม่แจ้ง
ไม่ได้แจ้งความอะไรอยู่เนี่ยไม่ติดใจเนี่ยเพราะฉะนั้น ให้การ
ให้ของขวัญปลอบใจเมียเนี่ยเยียวยาเมียดีที่สุด

คุณหมอผ่าตัดเอามีดที่หักคาอยู่เนี่ยออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
คาดว่าอีกสักสองสามวันน่าจะกลับบ้านได้

ค่ะก็หวังว่าจะไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ถ้าเลิกเล่าได้อย่างที่พี่อุ๋ยบอกก็น่าจะดีที่สุดเลยแหละ